ดูเรื่องนี้กันหน่อยมากันอีกแล้วเนี่ย
แล้วคุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบหมดศรัทธาในศาสนานะคะ
เพราะจริงพระดีเนี่ยมีเยอะมากเลย

แล้วมีพระรูปหนึ่งคือชาวบ้านเขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่
ออลวาดยังไม่ได้รู้หรอกว่าเมาจากอะไร
แต่อลวาดแล้วเตะโยมพ่อ
แล้วปรากฏของกลางที่ไปเจอโอ้โห
มีทั้งไอซ์มีทั้งกัญชาอัดแท่ง
มีทั้งปืนกระสุนปืน
โอ้เพียบเลยนะ มายังไงอะคะนี่ค่ะ
เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดยะลาคุณผู้ชมค่ะ
คือเจ้าหน้าที่พอได้รับแจ้งก็รีบไปเลย
แล้วไปถึงก็ไปเจอกับตัวเป็นอดีตไปแล้ว
เพราะตอนที่ก่อนเจ้าหน้าที่จะไปเนี่ยเขาศึกเรียบร้อย
ต้องถอดออกหมดแล้วนะฮะจีวงจีวรอังสะต้องถอดแขวนแล้วนะฮะ ใช่ อะ
ถ้าเกิดชื่อในอดีตเขาคืออดีตพระพินโย
หรือว่าพระแชมป์ที่ชาวบ้านเรียกกัน
นายพินโยแซ่ลู่ ยี่สิบสี่ ปีอายุค่ะ
อยู่หน้าสาราวัดแหละที่สำนักสงฆ์ถ้ำภูเขาทอง
อำเภอเบตงจังหวัดยะลาพระแชมป์เนี่ยอย่างที่บอกศึกเรียบร้อยก่อน
เจ้าหน้าที่ไปถึงมึนเมาอยู่เลยค่ะตาขวางพูดจาวกไปวนมา
เอะอะโวยวายเสียงดังด่าทอเจ้าหน้าที่เขาบอกแบบนี้เขาบอก
มาทำไมกันเยอะแยะมีหมายค้นไหมเดี๋ยวแจ้งข้อหาบุกลุกนะ
แล้วที่สำคัญจะทำร้ายเจ้าหน้าที่อีกสุดท้ายเจ้าที่บอก
เอางี้เดี๋ยวไปดูในกุฏิหน่อยมันมีอะไรบ้างครับนี่ฮะ
เยอะแยะเลย คุณเยอะจริงๆกัญชาอัดแท่งใบกระท่อมยาแก้ไอ
และอันนี้เอาไว้สำหรับผสมน้ำกระท่อมหลายขวดเลยนะเออ
อยู่ในขวดยาแก้ไอบรรจุในขวดพร้อมดื่มแล้ว
เจอไอซ์อีกหนึ่งถุงน้ำหนักสัก หนึ่งจุดศูนย์หก กรัมค่ะ
เจ็ดสิบหกเมตรกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์สามสิบเก้านัด
และมีกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองอีกหนึ่งนัดอยู่ในย่ามของเขานั่นแหละค่ะ
ทีนี้อดีตพระแชมป์คนนี้เขาบอกว่าตัวเขาว่าบวชพระสงฆ์มาที่อำเภอธานโต
แล้วย้ายมาจำวัดที่นี่ได้สองปีแล้ว

ใช่ก่อนเจ้าหน้าที่จะมาถึงเขาบอกแบบนี้ไง
สาเหตุเอ้าทำไมไปไล่เตะโยมพ่อ
เขาบอกก็ของขึ้นไงคุมตัวเองไม่อยู่
บางครั้งพ่อก็เตะเขาก่อนนะเขาบอกแบบนี้
และโมโหที่พ่อไม่ยอมพากลับบ้าน
ทีนี้พูดถึงเรื่องยาทั้งหมดและปืนเอ้ามันมีได้ยังไง
เขาบอกไอ้ตัวยาโคนาซีแพมอะไรเนี่ย
เขาอ้างแบบนี้ว่าไปซื้อจากคลินิกในอำเภอหาดใหญ่สงขลา
แล้วมีหมอเป็นคนจ่ายให้ด้วยนะส่วนลูกกระสุนปืน เอา
อันนี้ตามคำกล่าวอ้างชาวบ้านเอามาให้ผมปลุกเสก
แต่ยาไออะไม่รู้นะของใครมาโผล่ในย่ามเฉยเลย
เออก็ ก็ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจนะเจ้าหน้าที่ บอกว่าเอ้ยมียาไอซ์ด้วย เออ ค่ะ

มันก็อยู่ในย่ามอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
แล้วเจ้าตัวปฏิเสธไม่ได้เสพนายาแต่พอตรวจปัสสาวะ
คุณว่าสีอะไรคะ สีม่วง ค่ะ ค่ะ ครับดู เขาตาขวางให้หน่อยนะ
สาเหตุที่เตะพ่ออะไร คุมตัวเองไม่อยู่ คุมตัวเองไม่อยู่เพราะว่า ของเยอะ เออ ของเยอะ ของนี่คืออะไรทั้ง พวกของขลังอะไร ของขลัง มันเข้าตัวปล่อยไม่ทันของขลังเยอะ ของขลัง ของขึ้นว่างั้นใช่ไหมเลยเตะพ่อ รู้สึกผิดไหมเนี่ย ตอนนี้รู้สึกผิด อืม รู้สึกผิด
ควบคุมมาถึงที่โรงพักแล้วนะเขาก็สงบลงนะแต่ตอนที่เนี่ยอยู่ที่กุฏิเนี่ยฮะ
เขาเดินออกมาตาขวางนะเขาบอกโอ๊ยผมไม่ได้เป็นพระแล้วจะทำอะไรกับผมก็ทำเลย
แน่ บอกแบบนี้นะ เออ อ่าแล้วยังไงสุดท้ายทำไมรู้ไหมของกลางมันเยอะอะ
ก็ต้องยอมจำนวนด้วยหลักฐานค่ะสุดท้ายยอมรับด้วยว่าไอซ์อะ
ไปซื้อมาจากคนรู้จักกันแหละนะบอกว่าซื้อมาสองกรัม
แปดร้อย บาท เป็นนัดส่งของกันแถวๆสวนยางพาราด้วย
ก่อนถึงสำนักสงฆ์นั่นเองแน่นอนว่าเจอแบบนี้
ตำรวจนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ไหนบอกตอนแรกบอกตำรวจยัดไง
ตอนหลังยอมรับนะว่าไปซื้อมาเองนะฮะ